คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าสะเทือนไทม์ไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับเรื่องราวความรักของแม่อ้ำพัชราภาของเรา
เว็บไซต์เอ็มไทยเขาเปิดประเด็นว่าแม่อ้ำกับไฮโซโพกประธานวนมีสิทธิ์ที่จะลุ้น return นะคะ
โดยเมื่อช่วงหกโมงเย็นของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีคนตาดีเห็นคุณอ้ำกับไฮโซโพกเดินช้อปปิ้งด้วยกันสองต่อสองกลางห้างดังย่านสุขุมวิท
โดยเป็นที่ชัดเจนนะคะว่าภาพทั้งคู่เนี่ยคงจะคืนดีกันแล้ว

อีกทั้งในอินสตาแกรมของทั้งคู่ยังโพสต์ภาพที่ต่างคนต่างทดลองเล่นแอปพลิเคชันใหม่ในเวลาเดียวกันด้วยในแอปหน้าเด็กอันนี้แหละ

ฝั่งขวาก็เป็นของไฮโซโพกฝั่งซ้ายก็เป็นของคุณอ้ำนะคะ

นั่นน่ะสิและแม้ว่าคุณอ้ำเองจะยังไม่ได้ฟอลโลหนุ่มพกกลับก็ตาม
แต่แค่นี้แฟนคลับก็ใจชื้นแล้วนะคุณ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้

กับไฮโซโพกติดอยู่ปริ่ม
คือหลายคนก็แคปมาแล้วก็ขยายดูว่าใช่หรือเปล่า อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเอาจริงแล้วเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงกับ

เพราะว่าเขาอาจจะยังอยู่ในช่วงสถานะที่

อาจจะยังไม่ได้คืนดีกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอฟังจากปากแม่อ้ำชัดอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่แล้วแต่ว่าสังเกตจากแอปที่เล่นใช่ไหม